แจกไปแล้วมอไซค์สิบเก้าคันตอนนี้เดินทางเข้าสู่คันที่ยี่สิบแล้วนะค่ะ
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอ งเอาละเอาละ ปีสอง
เชื่อว่าคุณผู้ชมรออยู่ส่งฝากันมาเยอะไง
ไม่ว่าจะเป็นฝาคาราบาลแดงรวมไปถึงฝาคันโซคูณสอง
เพราะฉะนั้นติดตามกันเลยว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปกันที่สตูดิโอแจกโชคเลยจ้า
จากแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
บาวแดงแจกแล้วบาวแดงแจกจริงบาวแดงแจกแล้วผู้โชคดีรับไปแล้ว
โชคใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทใกล้จะมาถึงในไม่ช้านี้
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งฝามาลุ้นโชคกันเยอะๆนะพี่น้อง
แจกมอไซค์ร้อยคัน
แจกล้านอีกสามครั้ง

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง เย้ แจกแจก เนี่ย เหนื่อยแต่เราก็ทำได้ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เราทุ่มเทเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นนะคะได้เป็นผู้

ร้อยส่งมาตรงนี้แล้ว พร้อมแล้วที่จะลุ้น

ไปพบกับคุณกมลดิษฐ์กันเลยค่ะ โอ้ เอาแล้ว ไป โอ้ยสูงหน่อยอีกนิดนึงข้างล่างด้วยข้างล่างขึ้นมาเลยเออไปเลยคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง เอามา มา

คุณศิวกรต้าวงรัฐ
ถ้าอยากจะเป็นผู้โชคดีมันก็ไม่ยากเลยนะคะ
เพียงแค่ทำตามกติกาให้ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ส่งชิ้นส่วนมาตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

จากนั้นให้ติดตามรายชื่อผู้โชคดีทุกวัน
ในรายการตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่งค่ะ
จับจริงแจกจริงส่งจริงก็ได้ลุ้นจริงนะจ๊ะ
ก็ส่งกันมาเยอะส่งฝากันมาแบบนี้
ย้ำกันตรงนี้แล้วกันว่าส่งฝามาลุ้นล้าน
แต่ส่งใจไปให้ตั้งนาน
ไม่เห็นจะได้รอยยิ้มเธอกลับมาบ้างเลย
โอ้เลี่ยนไม่ไหวเลี่ยนไม่ไหวแล้ว

ไปค่ะ
ติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที